เหตุการณ์นี้ก็เมาเหมือนกันครับแต่คนที่เมาเป็นอดีตนักมวย
จริงเขาประกาศแขวนนวมแล้วนะครับก็คือเลิกต่อยมวยแล้ว
ค่ะ แต่กินเหล้า หลังจากนั้นไปหาเรื่องคุณตาครับ
โดนคุณตาใช้ของมีคมแทงสวนเข้าให้เดิน
โอ้โห ตุปัตตุเป๋กลับมาที่ห้องเกือบตายนะฮะ ถ้าช่วยไม่ทันนี่ตายเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือปฐมพยาบาลนายเปเล่
จังหวะตอนช่วยชีวิตนายเปเล่อดีตนักมวยครับอายุ สามสิบ ปี
ถูกแทงเข้าที่ใต้รักแร้ข้างขวาครับแผลลึกประมาณสามเซน
เขานอนแล้วก็เลือดท่วมเลยครับในห้องเช่า
อยู่ในอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ปฐมพยาบาลอะไรเสร็จเรียบร้อยก็รีบส่งตัวไปโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับเที่ยงคืนกว่า
แล้วคนก่อเหตุเป็นคุณตาอายุแปดสิบห้าชื่อว่าตาธีระ
อยู่บ้านใกล้ๆกับห้องเช่าของคนที่โดนแทงอะครับ
บ้านคุณตาอยู่ใกล้กับห้องเช่าของนายเปเล่
ลูกสาวคุณตาป้าอึ่งป้าอึ่งบอกว่าโอเปเล่อดีตนักมวยคนนั้นน่ะนะ
เขาดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาหลังจากนั้นเข้ามาหาเรื่องถึงในบ้านเลย
ยังไม่พอไปท้าคนนั้นท้าคนนี้ท้าตีท้าต่อย
แล้วเกิดเรื่องชกต่อยชุลมุนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
พ่อฉันน่ะหมายถึงว่าตาธีระนะครับ
พ่อฉันเนี่ยไปเอามีดทำครัวมาถือเอาไว้ป้องกันตัว
เพราะเห็นแล้วว่าเปเล่เนี่ยโอ้โหเมามากเลยเละเทะต่อยคนนั้นต่อยคนนี้
มีดทำครัวเนี่ยครับชี้ให้ดูอยู่ในชั้นวางของในห้องครัวนี่แหละครับ
แล้วพ่อฉันอายุมากแล้วคุณตาพาไปดูเลยครับ
ในจังหวะนั้นมีคนกลางมาช่วยห้ามนะครับเป็นรปภเข้ามาช่วยห้ามอีกคนหนึ่งค่ะ
โดนเปเล่ต่อยเข้าไปครับ หน้าบวมเป่งเลย
นี่ครับทั้งบริเวณโหนกแก้มทั้งบริเวณหน้าผาก
ขาแพลงปวดจนเดินไม่ได้อีกต่างหาก
นี่พลเมืองดีนะครับรอปภที่เข้าไปช่วยห้าม
หลังจากนั้นพอเคลียร์ต่อยรอปภเสร็จปั๊บเปิดทางได้ปุ๊บ

พ่อก็เลยอาศัยจังหวะนั้นเนี่ยคือเหมือนกับแทงสวนออกไปเพื่อป้องกันตัว
อึ่งบอกว่าปกติเนี่ยเอาจริงนะคนเจ็บเปเล่ที่เขาเป็นนักมวยเก่า
เขานิสัยดีนะคุณ แต่ก่อนนิสัยดีถ้าไม่กินเหล้าคือนิสัยดีเหมือนคนทั่วไปเลย แต่ก่อนนิสัยดี
แต่พอเหล้าเข้าปากทีไรนิสัยเปลี่ยนเป็นคนละคนทุกทีป้าอึ่งบอกแบบนี้ครับ
ตีตาไง ตีตาแล้วก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนพลาดโดนอะป้องกันตัวตัวเองพูดง่ายๆป้องกันตัว เขา
ตอนนั้นมีดเนี่ยเป็นมีดอะไรครับตอนนั้นน่ะ มีดปอกผลไม้ยังมีอยู่เลยมีดอะ มีดอยู่ตาเอาไว้ไหนมีดอะตาแกก็เก็บไว้เมื่อกี้

แพงอะเดินไม่ได้อะน่ะ มันคนเดียวเอา
อึ่งบอกแบบนี้นะครับเช่นเดียวกันกับชาวบ้านแถวนั้นครับ
บอกเหมือนกันเป๊ะเลยว่าเปเล่คนนี้อดีตนักมวยที่ประกาศแขวนนวมแล้วเนี่ย
คือเลิกต่อยมวยแล้วถ้าไม่เมาก็โอเคเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่งแหละ
เมาเมื่อไหร่ หาเรื่องทุกคนแถวนั้นเป็น ประจำ ชาวบ้านเอือมครับ เขาเขาแทงกี่ครั้งอะ ป้าเขาแทงไปกี่ครั้งอะ
ตำรวจสพนิคมพัฒนาจังหวัดระยองก็เลยพาตัวคนก่อเหตุไปสอบสวนก่อน
คุณตาธีระเองก็อาจจะต้องถูกสอบปากคำด้วยแล้วก็หลังจากนั้นจะไปสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มเติม
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
แหมก็ไม่ใช่แค่ดื่มเหล้าด้วยเนอะทั้งเหล้าทั้งยา ก็เลยนิสัยเปลี่ยนเลยอืม